คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็เป็นโรงงานที่เกี่ยวกับน้ำมันด้วยนะคะครับ
เมื่อแปดโมงที่ผ่านมาค่ะโรงงานนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลข้อกระเบือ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

เจ้าของโรงงานบอกว่าโรงงานเพิ่งสร้างใหม่ค่ะ
เครื่องจักรเพิ่งลงเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเองค่ะ
ยังไม่ได้เปิดทำงานอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
คือกำลังทดลองเพื่อทดสอบว่าระบบมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
ตอนที่อยู่ในช่วงของการเดินระบบเครื่องจักรอะค่ะ

แต่ผู้เสียชีวิตสองคนนี้เป็นคนที่ควบคุมงานอยู่หน้าเครื่องเลย

ก็เลยคาดว่าสาเหตุที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงรอยเชื่อมต่อ
ระหว่างถังน้ำมันขนาดแปดร้อยลิตรกับส่วนของตัวเครื่องกลั่น
ส่วนเชื่อมต่ออาจจะไม่ได้มาตรฐานค่ะ
ก็คือพอไปเจอน้ำมันกลั่นที่ร้อนมากกว่าสองร้อยองศาเซลเซียส

ฝาถังระเบิดพุ่งเปิดออกมาเลย
แล้วแรงระเบิดทำให้คนที่คุมงานสองคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
เด็นตกกระแทกพื้นถูกไฟคลอกและเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นน่าจะสักประมาณสิบล้านบาทนะคะ
วันนี้นาริสบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ก็พยายามไปคุยกับเจ้าของโรงงาน
แต่เจ้าของโรงงานก็ปฏิเสธจะให้ข้อมูลนะคะ
คือบอกแค่สั้นว่าไม่ต้องห่วง
คนงานทั้งสองคนเป็นคนงานไทยถูกกฎหมาย
บริษัทก็จะเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ส่วนสาเหตุเนี่ยทางเจ้าของโรงงานยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอย่างละเอียดค่ะ
เมื่อกี้ประกันสังคมจังหวัดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ประกันสังคมจังหวัดแจ้งอยู่แล้วว่าคุ้มครองทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็มีส่วนชดเชยในเรื่องของค่าทำศพ ครับครับอืมอืม เพราะฉะนั้นเมื่อเรา อ่า ถ้าเกิดว่าทางหัวหน้าให้ให้การมั่นความมั่นใจกับ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงานนะครับ
บอกว่าโรงงานที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาอยู่ติดกันกับโรงงานแห่งนี้นะฮะ
เขาบอกว่าโรงงานแห่งนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเจ็ดโมงเช้า
ได้ยินเสียงระเบิดทั้งหมดสามครั้งนะครับ
เสียงดังแบบสามครั้งใหญ่เลยนะครับ
ก็มีคนงานวิ่งหนีออกมาจากโรงงานแล้วก็มีเพลิงลุกไหม้อย่างหนักนะฮะ ประมาณกี่โมงอะครับ อืมตอนนั้นได้ยินเสียงดังอะไร เจ็ดโมงกว่า ได้ยินเสียงมันระเบิดสามมันตั้งตั้งเสียงดังแรงออกมาดูเห็นควันขึ้นข้างบน ก็รู้ว่ามันระเบิดโรงงานนี้ใกล้ๆ วัว ก็วิ่งกันแถวบอก อืม โรงงาน เรา
ตอนนี้ศพของพนักงานทั้งสองที่เสียชีวิตนี่ก็อยู่ที่นิติเวศนะครับ

คุณนฤทธิได้คุยกับพนักงานโรงงานอีกคนนึงนะฮะ
เขาเป็นรุ่นน้องของนายสุภางชะนันนะครับ

บอกว่านายสุภางชะนันเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันมาก
แล้วห้องพักอยู่ใกล้กันนะครับ
เวลาเลิกงานก็มักจะไปกินข้องกินข้าวอะไรด้วยกันปรึกษากัน

เขายังถามนายสุภางชะนันอยู่ว่ามีอะไรจะให้ช่วยไหม

เช้าวันนี้โรงงานจะต้องรันระบบใหม่นะฮะ
นี่คือห้องที่ ผู้ตายเขาอยู่นะฮะนายสุพังชะนันนะฮะ
เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยเขาอยู่ห้องใกล้นะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้นายสุภางชนันยังบอกกับเพื่อนรุ่นน้อง

เดี๋ยวพี่จะเข้ามาทำงานตอนเช้านะฮะ

แต่ก็เกิดเหตุที่โรงงานซะก่อนนะครับ
น่าจะมีการรั่วครับ พอมีพอมีการรั่วแล้ว มันก็มีน้ำมันมีความร้อนแล้วก็มีอากาศ พอพอเกิดสามอย่างเนี่ยครับก็คือมีเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟได้แล้วเป็นการลองเทสตัว
เครื่องดูครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันทำงานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเพิ่งเข้ามาทำงานได้สองเดือนมีอะไรผมก็จะเข้าหา

เจ้าของโรงงานนะคะรวมถึงพนักงานในโรงงานนี้นะคะ
หลักเลยก็ต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะคะ
ถ้าพบว่าเป็นความประมาทของทางโรงงาน

แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ